นิดนึงเขาบอกว่าช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อย
คนก็หนาวสัตว์เขาก็หนาวเป็นเหมือนกัน

คือกลางคืนหนาวเช้ามืดหนาวจัด

ถูกต้องแล้วบรรดาสัตว์ก็ป่วยง่ายเช่นเดียวกันนะครับ
มีวิธีการให้ความอบอุ่นกับเหล่าสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ยังไงกันบ้าง

นี้ต้องบอกว่าพื้นที่ในจังหวัดนครราชศรีมา
มีสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะหนาวเย็นต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะทางสวนสัตว์เขา
ต้องมีมาตรการในการป้องกันภัยหนาวให้กับสัตว์ต่างเช่นเดียวกันค่ะ
เพราะว่าสัตว์บางชนิดเขาบอกว่าปรับตัวไม่ทัน
กับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
อย่างเช่นอย่างที่บอกไปก็คือกลางคืนหนาว

หนาวเย็นเลยลมพัดเย็นต่อเนื่องเลย
พอถึงเช้าหนาวเย็นจัดค่ะ

แล้วก็กลับมาร้อนในช่วงบ่ายเนี่ยสิคะ
แล้วก็พอเย็นปุ๊บกลับมาเย็นอีกครั้งหนึ่งช่วงค่ำ
คือคนเวลาหนาวเนี่ยก็หาผ้าห่มมาใส่เสื้อให้มันอุ่นไว้ใช่ไหม
แต่สัตว์เขาไม่มีนี่ ไม่มีไม่มีเสื้อผ้าใส่ถูกต้องแล้ว
สภาพอากาศแบบนี้ก็ส่งผลให้สัตว์ป่วยง่ายแล้วก็ไม่สบายได้นะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการจัดหาวิธีป้องกันภัยหนาวให้กับสัตว์ต่าง

เปิดหลอดไฟกลมขนาดหนึ่งร้อยวัตต์เพื่อให้แสงสว่างก็เพิ่มความอบอุ่นนั่นเองส่วน
ส่วนสัตว์บางประเภทก็คือพวกกวางเนี่ยที่เราเห็นก็คือ
เขามีการวางฟางก้อนเอาไว้แล้วก็ก่อกองไฟ
ก็ลักษณะคล้ายกับคนในสมัยโบราณ
เขาจะต้องมีการก่อกองไฟเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายนะคะ
แล้วก็จัดที่พักให้มันดูอบอุ่นหน่อย
ใช่แล้วแล้วก็ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ทางสวนสัตว์นะคะโชคดีเขาได้สมาชิกใหม่เพิ่ม
ก็คือเป็นลูกหมีควายถึงสองตัวเลยทีเดียว
ซึ่งต้องบอกว่าก็ต้องมีการดูแลเป็นพิเศษมากเลยนะคะ

ใช่แล้วโดยลูกหมีควายทั้งคู่เนี่ยเกิดเมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
มีแม่ชื่อว่าแม่อ้วนอายุเจ็ดปีแล้วพ่อชื่อยักษ์อายุสิบปี
แข็งแรงสมบูรณ์ดีแต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถระบุเพศได้
เพราะว่าแม่หมีเขายังห่วงลูกอยู่
ก็เลยไม่สามารถให้คนเข้าใกล้ได้นะคะ
ว่าคงต้องปล่อยแม่ให้นมลูกต่อไปจนครบสามเดือนก่อน
จึงจะสามารถนำลูกออกห่างจากตัวแม่ได้

แต่ดิฉันมีอะไรมานำเสนออย่างหนึ่ง
คุณรู้ไหมว่าทำไมหมีควายเขาถึงใช้เรียกชื่อว่าหมีควาย
นั่นน่ะสิมันไม่ได้มีเขาเหมือนควายเหมือนกระบือ

เพราะว่าสังเกตดูนะคะเขาจะมีขนสีขาวอมเหลืองรูปตัววี
อยู่บริเวณหน้าอกเดี๋ยวดูนะถ้าเขานอนหงายเราจะเห็นนะคะ
ซึ่งเป็นขนที่มีสีแล้วก็รูปร่างลักษณะคล้ายกับเขาควาย
ก็เลยทำให้หมีชนิดนี้ถูกเรียกว่าหมีควายนั่นเองนะคะ
ซึ่งหมีควายเป็นหมีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย
แล้วก็มีขนยาวแล้วก็หยาบกินอาหารได้หลากหลายชนิด
พืชผักผลไม้แมลงแล้วก็เนื้อสัตว์ด้วย
ก็ต้อนรับสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์นครราชศรีมานะคะ
ใครที่มีโอกาสไปเที่ยวสวนสัตว์โดยเฉพาะน้องหนู
หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่พาลูกไปเนี่ย
ก็น่าจะไปชื่นชมความน่ารักของเจ้าหมีควายสองตัวนี้
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตั้งชื่อว่าอะไร
มีแม่ชื่ออ้วนพ่อชื่อยักษ์
ทางด้านสวนสัตว์เนี่ยถ้าเกิดว่าจัดกิจกรรมนะ

ใช่ตั้งชื่อหมีควายคุณตั้งสิแม่ชื่ออ้วนพ่อชื่อยักษ์ลูกชื่อ อัก ชื่อ อัก กำลังจะพูดเลยมารวม มารวมกันพ่อกับนั่นน่ะสิ น่าจะให้ ไม่ดี ฉันว่ามันไม่ดีไม่มีความหมาย ชื่อแบบ เจ้าโชคดีอะไรอย่างเงี้ยอะไรนะ
ดูจากเรื่องของเจ้าหมีควายนะครับ
ไปดูอีกสัตว์อีกประเภทหนึ่งเขาบอกว่าแสนรู้จริงก็คือเจ้าหมูป่า
โอ้โหเดินตามพระบินทบาทตลอดเลย
ไปที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
เหมือนสุนัขเลยอะ
เดินเชื่องแสนรู้จริง

โดยมีลูกศิษย์เป็นหมูป่าสองตัว
เดินตามเป็นลูกศิษย์เลยครับภายในตลาดเกษตรสุวพันธ์ตำ
ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ
เป็นความรักและผูกพันระหว่างหมูป่าและพระสงฆ์นะครับ
ที่ตามติดเป็นเงาตามตัวเลยเลยครับ
หลังจากที่พระสงฆ์เดินทางมาจากจังหวัดกำแพงเพชร
ซึ่งก็มาปริวาสที่วัดต้นสนจังหวัดอ่างทอง

ก็ประทับใจในความน่ารักแล้วก็แสนรู้ของเจ้าหมูป่าทั้งสองตัวนะครับ
เดินตามพระบินทบาทคล้ายกับเป็นลูกศิษย์วัดเลยทีเดียว

ถามคนนี้ก็คือพระวิชัยอภิวัตโน
พระลูกวัดจิตมาศตำบลวังมหาแหอำเภอ
ขานุวรรักษ์บุรีจังหวัดกำแพงเพชร
บอกว่าบวชมาแล้วสิบเก้าพันศานะครับ
ที่ผ่านมาก็นำลูกหมูป่ามาเลี้ยงไว้หนึ่งตัว
ชื่อว่าเจ้าฤทธิ์เป็นหมูป่าที่ฉลาดแสนรู้แล้วก็เชื่องมาก
เวลาเดินทางไปไหนก็จะนำไปด้วยทุกครั้ง
พอเจ้าฤทธิ์เนี่ยตายไปก็มีหมูป่ามาอีกหนึ่งตัว
เลี้ยงเอาไว้อยู่ภายในวัดชื่อว่าเจ้าล้านอายุสามปี

ใช่ชื่อเป็นมงคลนะเป็นล้านเลย
ก็นำมาอยู่ด้วยนะครับเจ้าร้านอายุสามปีครับ
ก็พาไปไปไหนไปไหนไปด้วยนี่แหละครับ
ต่อมาก็มีชาวบ้านนะครับนำหมูป่ามาถวายเพิ่มอีกหนึ่งตัว
ตั้งชื่อว่าเจ้าแสนอันนี้มีร้านแล้วนะ
มีแสนแล้วโอ้โหเป็นมงคลทั้งนั้น
จริงต้องเรียกแสนล้านนะถึงจะดูเยอะนะ
ให้เจ้าแสนนำก่อนนี่ไงแสนข้างหลังกับล้าน

เอาละแล้วก็ด้วยความเมตตาก็นำมาเลี้ยง
แล้วก็รักแล้วก็ผูกพันไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันแบบนี้
เจ้าล้านนั้นทางเจ้าอาวาสวัดเจดีหอยจังหวัดปฐุมธานี
จะรับเลี้ยงเพื่อหลังจากที่เสร็จจากงานปริวาสที่วัดต้นสน
แสนรู้จริงเลยนะคะลักษณะคล้ายกับสุนัข
ปกติแล้วเราจะเคยเห็นสุนัขเดินบินทบาทตามพระ หมาวัดไง
ใช่น่ารักมากเลยนะคะ
คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้มีหลายท่านส่งข้อความมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว

ทุ่งทานตะวันก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนกันไปเที่ยวชมได้เหมือนกันนะ
คุณผู้ชมค่ะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
เราจะได้เห็นทางโซเชียลมีเดียมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่นักเรียนสองคน

ช่วยเหลือสุนัขที่ถูกรถชนกลางสี่แยกหาดใหญ่เลยทีเดียว

เรียกได้ว่าเป็นนางฟ้าเป็นเทพธิดาของน้องหมาสัตว์สี่ขาเลยนะคะ
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เห็นวินาทีแบบจะเลยนะคะที่สุนัขเนี่ยถูกรถชน
แล้วก็นักเรียนก็เข้าไปช่วยเหลือ
น่าชื่นชมในน้ำใจของน้องมากเลยนะคะ
คลิปนี้ก็คือสองนักเรียนหญิงค่ะที่ช่วยสุนัขจรจัด
ถูกรถชนกลางสี่แยกโป๊ะหมอถนนกาญจนวนิช
เขตเทศบาลเมืองบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั่นเองนะคะ
สร้างความสะเทือนใจนาทีแห่งความเป็นความตายของสุนัขตัวหนึ่ง
แล้วก็ชื่นชมในน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของนักเรียนหญิงค่ะ
ที่พยายามเข้าไปช่วยเจ้าสุนัขนะคะ
โดยไม่มีใครสนใจเข้าไปช่วยเหลือเลย
อย่างที่เราเห็นน้องนี่คือลงไปกลางถนนเลยค่ะคุณผู้ชม
มีผู้นำคลิปเหตุการณ์นี้นะคะไปโพสต์ในเฟซบุ๊คค่ะ
สร้างความประทับใจให้กับชาวเน็ตนะคะ

พร้อมกับยกย่องให้น้องเป็นนางฟ้าของสัตว์สี่ขาเลยทีเดียว
ในวันเกิดเหตุค่ะนักเรียนทั้งสองคนของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสองนะคะ

เมื่อถึงสี่แยกเห็นสุนัขถูกรถชนบาดเจ็บสาหัส
โหยหวนอยู่กลางถนนอย่างที่เราเห็นในคลิปนะคะ
จึงลงจากรถไปช่วยทันทีค่ะ
เพราะว่าอยากให้น้องหมาได้มีชีวิตอยู่ต่อไป
ไม่อยากให้ตายเหมือนสุนัขข้างถนนทั่วไปนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงน้องกันดูค่ะ
ลำบากเหมือนกันค่ะกว่าจะเข้าไปแล้วก็เพื่อนก็ช่วยดูรถให้
แล้วก็มีคนที่เขาขับมอเตอร์ไซค์แถวนั้นนะคะ
เขาก็ช่วยโบกโบกรถให้แบบว่าหนูต้องเข้าไปตอนไหนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูก็เข้าไปแล้วก็ไปอุ้มหมามา แล้วก็เอามาไว้ข้างทางก่อนค่ะ แล้วก็คิดไว้

ขายอาหารสุนัขบริเวณสี่แยกออกมาช่วยสองนักเรียนหญิง
พาสุนัขไปส่งโรงพยาบาลนั่นเอง
แล้วก็ยังมีชาวบ้านใจดีอีกคนนะคะช่วยพากันออกค่าใช้จ่ายให้ค่ะ
แต่ว่าต้องบอกเลยว่าน่าเสียดายนะคะที่แพทย์ไม่สามารถช่วยชีวิตสุนัขเอาไว้ได้นะคะ
ด้านนางถนอมทรัพย์นูนน้อยผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสอง

ภูมิใจแล้วก็ชื่นชมนักเรียนทั้งสองคนที่ทำความดีเพื่อสังคมนะคะ
ล่าสุดก็มีผู้ใจดีจากหลากหลายหน่วยงานค่ะ
หลังไหลให้กำลังใจพร้อมกับมอบทุนการศึกษา
อย่างต่อเนื่องให้กับน้องทั้งสองคนด้วยนะคะ

โดยไม่ได้คิดว่าจะได้รับผลตอบแทนอะไรหรอกนะ
เรียกได้ว่าเป็นนางฟ้าของสัตว์สี่ขาจริงเลยคุณผู้ชมค่ะ
เราเห็นสุนัขถูกรถชนเนี่ยบางคนก็ไม่กล้าเข้าไปช่วยหรอกนะ
เพราะว่ากลางถนนรถก็วิ่งผ่านไปผ่านมา
น้องเขาใจกล้ามากให้เพื่อนคนหนึ่งดูทาง
อีกคนนึงเข้าไปช่วยนะคะนับถือในน้ำใจของน้องมากจริง
น่าชื่นชมนะ เอาละครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ใช่ค่ะ
เป็นงานบุญ ไปงานบุญกันค่ะ
แต่งานบุญงานบวชที่นี่ยิ่งใหญ่มากเลยครับ
เพราะว่าเป็นงานบวชของ ของใครคะเดี๋ยวบอกก่อน
เป็นงานบวชของยอดพระเอกลิเกชื่อดังสอนรามน้ำเพชร
บอกแบบนี้ขอยืมร่มหน่อยค่ะทีมงาน
จะไปเก็บเหรียญ โปรยใช่ไหมโปรยทาน
โปรยทานที่นั่นเขาบอกว่ามหาศาลเยอะเลยทีเดียวล้านหนึ่งอะ

เข้าพิธีอุปสมบททั้งที
บรรดาญาติพี่น้องและแม่ยกของพระเอกลิเกหนุ่มหน้ามนต์
สอนรามน้ำเพชรหรือนายสอนรามอเนกลาบ
ขอจัดหนักจัดเต็มนำเงินกว่า หนึ่ง ล้านบาท

ที่วัดท่าการร้องอำเภอพระนครศรีอยุธยา
ในจำนวนนี้ค่ะถวายให้วัดหกแสนบาท
ส่วนอีก สี่แสน แบ่งเป็นเงินโปรยทาน
ซึ่งมีทั้งเหรียญบาท เหรียญห้า เหรียญสิบ และธนบัตร
บรรยากาศภายในวัดเนืองแน่นไปด้วยเหล่าบรรดาแฟนคลับ
และชาวบ้านรายล้อมรถแห่นาคนับหมื่นคน
และแล้วช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง
เมื่อนาคสอนรามได้โปรยทานลงมาให้ผู้เข้าร่วมงานบุญทุกคน
โอ้โห วัดแทบแตกค่ะคุณ ชุลมุนกันพอควร
บางคนนี่ถึงกับใช้อุปกรณ์ที่มีให้เป็นประโยชน์
ทั้งหมวกทั้งกล่องทั้งร่มโอ้ย
เอ้า จับหงายขึ้นรับเงินโปรยทานไปเต็มๆ
แหมนึกไม่ถึงว่าจะไอเดียบรรเจิดแจ่มว้าวขนาดนี้
ส่วนที่เหลือไม่มีอุปกรณ์ช่วยก็ต้องใช้สองมือช่วงชิงกันรับเงินโปรยทานให้ได้มากที่สุด
เบียดเสียดกันไปมาจนหกล้มเข่าถลอกก็มี
บางคนรับเงินโปรยทานไม่ได้แย่งไม่ทันหัวเสียกลับบ้าน
ไปตามๆกัน
หลังเสร็จสิ้นการโปรยทานปรากฏว่ามีประชาชน ห้า คน
วิ่งโรแจ้งความกับตำรวจ
มัวแต่ชุลมูลวุ่นวายกับการรับเงินโปรยทาน
จนโดนกรีดกระเป๋าโดยไม่รู้ตัว
ทั้งเงินสดโทรศัพท์มือถือหายไปในพริบตา
แม่มางานบุญทั้งทีแต่ด้านมาโดนล้วงกระเป๋าแบบนี้
มันน่าเจ็บใจจริงๆ
สำหรับสอนรามน้ำเพชรหรือแบงค์สอนรามอเนกลาภ
มีแววเป็นพระเอกลิเกดาวรุ่งตั้งแต่อายุ หก ปี
ด้วยลีลาการร่ายรำที่สวยงามและเสียงเพราะจับใจ
ทำให้มีเหล่าบรรดาแม่ยกติดตามเป็นจำนวนมาก
กลายเป็นพระเอกลิเกอันดับต้นของวงการ
ปัจจุบันมีคิวจองแสดงทั่วประเทศยาวไปจนถึงปี สองพัน
ทำให้มีเวลาอุปสมบททดแทนพระคุณพ่อแม่เพียง ยี่สิบสอง วันเท่านั้น
จากเดิมที่ตั้งใจจะบวชให้ครบหนึ่งเดือน
อ้าว งานนี้ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ
สาธุค่ะขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วดิฉันอยากพาคุณชนะไปฝึกร้องเพลง

ไม่ได้เหรอคะงั้นเป็นดาวร้ายได้เนี่ยคุณลองขอสักท่าหนึ่ง
ถ้าดาวร้ายนี่ต้องปงเป็งปงเป็งปงเป็ง ได้

ทุกวัน เป็นอะไรคะคุณเป็นดาวหางได้อยู่ ไม่น่าจะเป็นดาวร้าย เป็นพวกตลงตลกอะไรมากกว่า แล้ว เป็นดาวหางผมเป็นถึงขนาดนั้นเลยเหรอ เอาล่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมหิวหรือยัง ถามคุณ เออ ค่ะ หิวค่ะถามดิฉันหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพักเบรกนี้สักครู่เบรกหน้าของกินเพียบเลยครับ